เหมือนกับเรื่องนี้เหมือนกันอันนี้เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ
หลานชายขอเงินแม่และแม่ไม่ให้จะกระโดดเตะก้านคอแม่
แต่คือพลาดไปโดนยายแล้วคือยายถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
แม่ของหนุ่มรายนี้เนี่ยบอกเลยว่ายอมรับว่าลูกชายเสพยาจนหลอน
ถึงขั้นเคยคิดว่ายายตัวเองเป็นปอบอะคือหลอนไปหมดแล้วสติไม่มีแล้วนะคะ
ตำรวจสพพระพลาชัยก็เข้าจับกลุ่มนายธราเทพโสรดีอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลสะดาวอำเภอพระพาชัยจังหวัดบุรีรำค่ะ
หลังจากที่เขาก่อเหตุใช้เท้าเตะก้านคอนางโอสุรสรอายุเก้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นยายตัวเอง
ตอนแรกเนี่ยคือเจ็บสาหัสเลยแล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้นะคะ
นายธาราเทพให้การรับสารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุจริงเพราะว่าไม่พอใจแม่ตัวเอง
ขอเงินจะไปซื้อเหล้าก็ไม่ให้อีกทั้งจะเดินทางไปแจ้งตำรวจให้มาจับอีก
ก็เลยกระโดดเตะแม่แต่ทีนี้พลาดค่ะไปโดนยาย
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะให้ยายถึงกระตายนะคะ
เล่าบอกว่าลูกชายขอเงินแม่และยายเป็นประจำแล้วค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็หงุดหงิดขึ้นมาทันที

ลูกชายมาขอเงินสี่สิบบาทไปซื้อเหล้า

คลั่งขึ้นมาทันทีค่ะลูกชาย
ระหว่างที่เธอกำลังหันหลังจะไปหยิบของ

ปรากฏว่าแม่ล้มฟุบเลือดกบปาก

แต่แม่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ

ที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยเสพยาบางครั้งเลยหลอนหนัก

กัดกินไส้ของตัวเขาเอง

ว่าลูกชายน่าจะหงุดหงิดที่ไม่ได้เงินไปซื้อเหล้า

อย่างไรก็ตามหลังสอบสวนเบื้องต้นตำรวจได้ตั้งข้อหานายธราเทพ
ทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

กล่าวหาเพิ่มเติมในภายหลังนะคะ

เพราะไม่คิดว่าหลานในไส้แท้เนี่ยจะโอ้โหถึงขั้น
ทำร้ายยายตัวเองจนตายแบบนี้นะคะ